บรรดาแฟนคลับของตลกรุ่นใหญ่อย่างนักคอมชวนชื่นนี้นะคะ
ยังคงส่งกำลังใจกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
หลังจากที่เราได้ทราบข่าวในเรื่องของอาการป่วยโควิดของนคร

มีอาการปอดอักเสบรุนแรงถึงขั้นที่ว่าต้องใช้เครื่องช่วยหายใจกันเลยล่ะค่ะ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนายแพทย์ไพบูลย์เอกแสงสีผู้อำนวยการโรงพยาบาลวิภารามนะคะได้มีการโพสต์
ในเรื่องของการย้ายโรงพยาบาลของนครค่ะบอกว่าเป็นไปตามขั้นตอน
ไม่เกี่ยวกับการใช้เส้นสายใดนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนักคอมเองก็ได้เข้ารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์นั่นเองค่ะ

ทีมบันเทิงไทยรัฐของเราสอบถามไปยังลูกสาวค่ะก็คือคุณไอซ์นะคะ
เจ้าตัวบอกว่าอาการของนครนี้นะคะยังอยู่ในขั้นโคม่า
คุณพ่อเฝ้าระวังในเรื่องของระบบคุณหมอเฝ้าระวังในเรื่องของระบบการหายใจคุณพ่ออย่างใกล้ชิดเลย
พร้อมกับยืนยันด้วยว่าครอบครัวเขาเองเนี่ย
ไม่ได้ใช้สิทธิพิเศษเหนือใครใช้การรักษาตามลำดับคิวค่ะ
และทางโรงพยาบาลก็เป็นคนติดต่อมาแจ้งข่าวด้วยนะคะ
แล้วบอกว่าตอนนี้เธอเองกับครอบครัวพยายามจะไม่เสพข่าวเลยค่ะ

อยากจะโฟกัสเรื่องของการรักษาคุณพ่ออย่างเดียวค่ะ
ส่วนอาการของคุณแม่หรือว่าภรรยาของนักคอม

ได้เข้ารับการรักษาเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา

ก็มีเบื่ออาหารบ้างเพราะว่าเครียดเรื่องของนครนะฮะ
โดยในวันพรุ่งนี้ค่ะเธอเองแล้วก็คนในครอบครัว
จะไปตรวจโควิดรอบที่สามหลังจากการกักตัวนะคะ
พร้อมกับขอบคุณทุกคนเลยผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ส่งกำลังใจมาให้เธอแล้วก็ครอบครัว
รวมไปถึงทีมแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านค่ะ

พร้อมกับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัว
ที่กำลังสู้กับโควิดสิบเก้าอยู่นะตอนนี้ด้วยนะคะ
จากเรื่องนี้คุณผู้ชมมันเกิดดราม่าต่างมากมายเลย

พี่บอลนี้นะคะก็แน่นอนว่าเป็นเพื่อนร่วมงานแหละ
ก็เป็นรุ่นน้องนครเนอะร่วมงานกันมานาน
ก็เป็นห่วงนครด้วยแล้วก็มีการออกมาพูดถึงก่อนหน้านี้

ก็เลยทำให้สังคมเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์แตกต่างกันมากมายเลย
อาจจะทำให้หลายคนเข้าใจผิดในสิ่งที่เกิดขึ้น

และช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยค่ะพี่บอลเชิญยิ้มก็เลยออกมา
ยกมือไหว้ขอโทษในสิ่งที่พูดออกไป
บอกว่าตัวเขาเองนี้นะคะไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีค่ะ

ต่อไปจะระมัดระวังคำพูดให้มากกว่านี้
เดี๋ยวไปฟังคลิปบางช่วงบางตอนในการขอโทษค่ะ

ขอโทษจากใจจริงๆนะครับ
ผมไม่มีเจตนาที่จะพูดออกไปให้รู้สึก
ให้ทุกท่านรู้สึกไม่ดีนะครับ
ถ้าผมพูดอะไรออกไปทำให้ทุกท่าน
มองว่าผมไม่ดี ผมต้องกราบขอประทาน

เคลียร์ดราม่าไปแล้วมาส่งเรื่องกำลังใจกันบ้างดีกว่านะคะ
เมื่อคืนนี้ค่ะลูกทุ่งสาวตั๊กกะแตนชนระดาค่ะ
ได้โพสต์ข้อความร่ายยาวมาเลย
ส่งกำลังใจให้กับทุกคนผ่านไอจีส่วนตัวของเธอนะคะ

ชาวเน็ตบางคนก็มีต่อมเอ๊ะขึ้นมาบอกว่า
เหมือนกันว่าเหมือนกับว่าเธอเนี่ยโพสต์เนี่ยจะสื่อถึงใคร

ตอนนี้เนี่ยพวกเราไม่มีรายได้เพราะสูญเสียอาชีพ

ถึงกับล้มหมอนนอนเสือจบชีวิตด้วยความเครียดก็มี

ต้องมีสักวันแหละที่เรายิ้มได้
นเองก็เป็นกำลังใจให้กับทุกสาขาอาชีพ

เสียอาชีพใครจะรับไหวอาชีพสายบันเทิงค่ะ
ซึ่งชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ซัพพอร์ตข้อความนี้นะคะ

บอกว่าเห็นด้วยแล้วก็ให้กำลังใจทุกคน

ให้สู้แล้วก็ผ่านวิกฤตหนักครั้งนี้ไปได้ด้วยกันค่ะ
เออก็เข้าใจนะว่าช่วงนี้หลายคนเครียดค่ะ

แต่คุณผู้ชมค่ะยังไงก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะ